ก่อนหน้านี้มีการตั้งกฎเหล็กนะคะสำหรับสื่อมวลชนในการสัมภาษณ์นายกรัฐมนตรี
ก็คือจะถามได้สี่คำถามเท่านั้นโดยต้องบอกชื่อบอกนามสกุลบอกสังกัด
ว่าเราเป็นนักข่าวสำนักข่าวไหนแล้วก็ถามได้สี่คำถาม
แต่บางวันนายกรัฐมนตรีใจดีหน่อยบวกให้อีกหนึ่งก็จะเป็นห้าคำถาม
แต่ปรากฏว่าเมื่อวานนี้มีคำชี้แจงมาว่ามีกฎเหล็กเพิ่มมากขึ้นค่ะ
ห้ามตะโกนเรียกนายกรัฐมนตรี
คือสมมุติถ้าเดินผ่านท่านนายก
ห้ามตะโกนทักทายนายกรัฐมนตรี

ระหว่างที่ท่านนายกรัฐมนตรีกำลังจะเดินผ่านตึกไทยคู่ฟ้าธรรมเนียบรัฐบาลไปยังอีกตึกนึง

ระหว่างทางเดินเนี่ยอย่าตะโกน
เขาให้เหตุผลว่าท่านนายกรัฐมนตรีไม่ได้เป็นนักการเมือง
รอไปตะโกนถามในแบบนี้เนี่ยกับนักการเมืองในอนาคตที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีดีกว่า
ซึ่งเรื่องนี้เป็นการชี้แจงสื่อมวลชนประจำธรรมเนียบรัฐบาลค่ะ

โดยทางพลเอกวิราชอรุณศรีเลขาธิการนายกรัฐมนตรี
บอกกับสื่อเลยว่าข้อห้ามเพิ่มนะ
ห้ามตะโกนถามนะห้ามทักทายนะ
ระหว่างที่ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชากำลังเดินทางระหว่างทางเชื่อมตึกไทยคู่ฟ้าไปยังตึกสันติไมตรี
รวมถึงห้ามสื่อมวลชนตะโกนถามนายกรัฐมนตรีขณะขึ้นบันไดตึกไทยคู่ฟ้าด้วย

เพราะปกติในข่าวเนี่ยเราจะเห็นเวลาท่านนายกเดินเนี่ยก็จะตะโกนถามแบบนี้ค่ะ
สื่อก็จะตะโกนถามคอยถามคำถาม
บางวันนายกรัฐมนตรีอารมณ์ดีก็หันมาตอบ

แต่เขาห้ามแล้วนะบอกว่ารอก่อนให้มีนักการเมืองมาทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีในอนาคต

โดยกฎเหล็กห้ามตะโกนทักนายกรัฐมนตรีนั้นนะคะ
สื่อมวลชนได้รับแจ้งภายหลังจากที่พลเอกธีรชัยนาควานิช
ผู้บัญชาการทหารบกเดินทางเข้าพบพลเอกประยุทธ์ที่ตึกไทยคู่ฟ้า
เพื่อรายงานสถานการณ์ความมั่นคงรวมถึงโผการแต่งตั้งโยกย้ายนายทหารประจำปี สองพันห้า
จากนั้นนายกรัฐมนตรีเดินจากตึกไทยคู่ฟ้าไปยังตึกสันติไมตรี
เพื่อเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการนโยบายบริหารงานจังหวัดและกลุ่มจังหวัดแบบบูรณาการ
สื่อมวลชนก็สอบถามถึงการเข้าพบของพลเอกธีรชัยว่าเชิญมาเพื่อร่วมรับประทานอาหารหรือเปล่า
นายกรัฐมนตรีตอบสั้นว่าไม่ได้มากินข้าวด้วยมาเรื่องอื่นฉันกินข้าวคนเดียว